คุณผู้ชมฮะมาดูนาทีชีวิตของคนขี่และซ้อนมอเตอร์ไซค์นะฮะ
คือขี่ไปแล้วมันก็ต้องแทรกระหว่างรถต่าง
และทีนี้มีรถกระบะตู้ทึบก็เบียดรถของมอเตอร์ไซคันนี้
ปรากฏมอเตอร์ไซค์ล้ม มีรถตามหลังมาคุณผู้ชม
ว่าทั้งคนขี่และคนซ้อนจะรอดไหมหัวเกือบถูกทับเละแล้วนะฮะ
โอ้โห
คุณผู้ชมฮะ เป็นเหตุการณ์ประทึกจริง
จริงเธอก็ขี่ตรงเลนกลางดีนะครับ
แล้วปรากฏว่ากระบะ ตู้ทึบ เบียดแล้วก็ ขับหนีไป เลยคุณ ขับรถอะไร เนี่ ย
มอเตอร์ไซค์เธอล้มเห็นหัวไหมฮะหัวทั้งสองคนเข้าไปอยู่
ใต้ท้องรถแล้ว อีกนิดเดียวอะล้อหลังซ้ายจะทับหัวแล้วนะ
ดีที่รถกระบะคันสีเทาจอดได้ทัน
รถที่ติดกล้องหน้ารถที่ขับตามมาร้องกรี๊ดเลย
กลัวจะทับหัวทับศีรษะจนเละเนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้รอดปฏิหารสองคนนะฮะ
และทีนี้ก็เลยมีการนำคลิปมาโพสต์ลงในโลกโซเชียล
เพื่อเป็นการเตือนภัยบอกว่าหนึ่งถ้าเป็นคนขี่คนซ้อมมอเตอร์ไซค
อย่าลืมสวมหมวกกันน็อกด้วยมันจะได้ช่วยในการเซฟชีวิตของคุณได้
สอง รถราต่างนะฮะเวลาจะเปลี่ยนเลนอย่าหักกระทันหัน
ควรให้สัญญาณไฟล่วงหน้าไม่งั้นจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
คุณผู้ชมอันตรายเหลือเกินนะ นะฮะ ค่ะ